สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะออร่าเศรษฐีจับเลยจ้า
สำหรับสองราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสองราศีนี้
ไม่ใช่ว่าจะเป็นราศีที่ได้โชคได้ลาบหล่นมาจากฟ้านะคะแต่ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงค่ะ
ขยันก่อนถึงจะได้มามีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการค้าขาย
โดยเฉพาะการค้าขายออนไลน์ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะว่า
สองราศีที่มีเกณฑ์รวยปังจากการค้าขายออนไลน์จะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกคือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตา
มีความเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์โดยตรงนะคะเนื่องจากในช่วงนี้ค่ะ
ดวงชะตาของคุณมีพระราหูทับอยู่นะคะแถมมีดาวพระราชสบดีนะคะ
ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จทับอยู่ในดวงชะตาร่วมด้วยค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แบบไม่ยากเลยค่ะ
โดยรวมดวงชะตาของชาวราศีเมษในขณะนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั่วหน้าค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์นะคะจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จและรับทรัพย์มากเป็นพิเศษค่ะ
ในตอนนี้ถือว่างานออนไลน์เป็นงานที่เด่นแล้วก็ถูกโฉลกกับดวงชะตาของชาวราศีเมษมากๆเลยนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะคุณขยันนะคะทำงานออนไลน์หรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์เต็มที่นะคะแล้วดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ
จะดียาวนะคะไปถึงเดือนตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เลยค่ะ
อีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาโดดเด่นในเรื่องของงานออนไลน์ค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะในขณะนี้นะคะพระราหูค่ะ
โคจรอยู่ในพบกรรมะนะคะของชาวราศีกรกฎค่ะ
ซึ่งพบกรรมะหมายถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแถมยังมีดาวพระราชสบดีนะคะ
ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จโคจรร่วมอยู่ด้วยค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
ชาวราศีกรกฎคนไหนนะคะที่ทำงานบนโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าจะดีโดยอัตโนมัติค่ะแต่ถ้าชาวราศีกรกฎคนไหนที่มีหน้าร้านนะคะ
แต่ว่ายังไม่เคยเปิดตัวบนโลกออนไลน์ค่ะขอให้ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ
ลองเปิดตัวดูนะคะบนโลกออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก นะคะ
หรือว่า ติ๊กต็อก Twitter Instagram นะคะรับรองว่าสิ่งดีๆจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการงานการเงินการค้าขายธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ
สามารถใช้ได้ทุกคนทุกราศีเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆแค่สองข้อ
ทำตามนี้รับรองว่าเห่งปังแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับแรกค่ะก็คือการท่องคาถาหัวใจพระศิวลีนะคะ
ง่ายสั้นแค่สี่คำเท่านั้นค่ะณชาลิติท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ
คาถานี้ค่ะสามารถท่องได้ตลอดเลยนะคะ จะท่องตอนเช้าก่อนที่เราจะเริ่มงานก็ได้
หรือว่าก่อนที่เราจะไปทำธุระสำคัญก็ได้นะคะหรือว่าจะปริ้นแล้วแปะเอาไว้บนโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเก็บเงินก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
เคล็ดลับที่สองนะคะก็คือการเปิดดวงรับทรัพย์ค่ะง่ายๆเลยนะคะแค่ให้คุณค่ะ
หมั่นทำความสะอาดบริเวณหน้าร้านของคุณให้สะอาดเอี่ยมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้เปิดไฟบริเวณหน้าร้านของคุณให้สว่างนะคะ
เพราะว่าการทำให้หน้าร้านของคุณสะอาดและก็สว่างก็จะทำให้โชคลาภแล้วก็โชคดีสามารถเข้าร้านของคุณได้อย่างไม่มีอุปสรรคค่ะ
ลับนี้สามารถใช้ได้กับร้านค้าบริษัทหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยได้เช่นเดียวกันค่ะ
ยังไงหมอไก่ขอเอาใจช่วยทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ถ้าใครค้าขายอยู่ก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยทั่วหน้าเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง